ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการในการไล่ล่าตัว
เสียแป้งนาโนตนักโทษชายนะฮะในพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน

มันต้องไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่
กระทบอะไรไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านในจุดแถวๆที่เจอร่องรอยของเสียแป้งนะอย่างน้ำตกโตนเตะน้ำตกโตนตกหมู่บ้านตระเขตอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือว่าอย่าเข้าไปในป่าลึก อย่าไปหาของป่าอย่าไปกรีดยางแต่ชาวบ้านก็บอกแปดวันแล้วอะ ค่ะอืม ค่ะ อืมเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาอะ ค่ะ รายด้งรายได้มัน หายหมดนะฮะเดี๋ยวไปดูชีวิตของชาวบ้านในช่วงเวลานี้หน่อยนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ลงพื้น

ไม่ให้ออกหาของป่าตอนกลางคืนแต่พวกเขาก็ต้องหารายได้ขาดรายได้มาหลายวันอันนี้ชาวบ้านบอกนะครับ แม้กระทั่ง ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงนะฮะอย่างที่เราไปเจอเนี่ยพี่สุนิสานะครับ นี่เป็นคุณแม่ลูกสามนะฮะ เป็นชาวบ้านตระอยู่บนเขาบรรทัดนะครับ พี่สุนิสาเธอบอกว่าแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศห้ามออกไปหาของป่า
ผู้ต้องหาไปเจอนักโทษเจอเสียแป้งเข้าเนี่ยนะหรือว่าบางทีตำรวจปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่รู้ใครเป็นใครอย่างเงี้ย แต่เธอบอกเธอก็ต้องออกมาอย่างเช่นมาหาเห็ดป่าเห็ดโคนใกล้กับขนำในสวนยางพาราของตัวเอง อย่างวันนี้เธอก็เพิ่งลงจากเขานะฮะเพื่อจะเอาเห็ดไปขายนะครับเพราะว่าเพิ่งไปหามาต้องหาเลี้ยงชีพเอาเงินมาเลี้ยงลูกสามคน อืม ถามว่ากลัวไหมเธอก็กลัวนั่นแหละ มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านตระมาก่อนแต่เธอก็ต้องใช้ชีวิต ค่ะ
หาเลี้ยงลูกสาวสามคนก็ต้องไปเก็บเห็ดมาขายเห็ดโคนเนี่ยตอนนี้กิโลกรัมละสองร้อยบาท ส่วนตัวก็ไม่เคยเจอเสียแป้งหรอก เห็นก็แต่ในข่าวในกระดาษ เอ สี่ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาแจกจ่าย บอกว่าถ้าเกิดเจอให้แจ้งเบาะแสก็เห็นเสียแป้งแค่นั้นเอง
ไม่ให้หรอกค่ะไม่ให้แต่ก่อนนั้นคือกลางคืนร้านเดินได้นะแต่ตอนนี้ไม่ให้เลยค่ะ กลัวค่ะ เคยเจอหรือเคยเห็นเสียแป้งมาแถวนี้บ้างไหม ไม่เคยเห็นค่ะอะไรเพิ่งเห็นในที่เขาเช็คใบปลิวกันค่ะอะไรเพิ่งรู้จักเพิ่งเห็นเป็นในในข้าวกันค่ะ ในมุมของชาวบ้านเองเขาก็เชื่อว่าถ้า สมมุติแบบแม่ไปเจอเสียแป้งเข้าจริงๆเนี่ย เขาก็ยังเชื่อว่าเสียแป้งจะไม่ทำร้ายชาวบ้านนะฮะเพราะว่าชาวบ้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย อย่างมากก็อาจจะ ค่ะ